เอาละค่ะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ
มาดูเรื่องราวในโลกโซเทียลกันหน่อย
แหม่มโพดำได้มีการโพสต์เรื่องราว
เรื่องหนึ่งเป็นรถที่เป็นรถบรรทุกเฟอร์นิเจอร์ครับ

ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะลูกวัยสามขวบ
คือขาหักแล้วก็เข้าเฝือกครึ่งตัวเลย

ไม่เห็นมีใครมารับผิดชอบมาดูแลเลยนะคะ

นี่เป็นกรณีที่เพจแหม่มโพดำ
เขาได้มีโพสต์เรื่องราวเอาไว้นะคะ
เป็นรถหกล้อบริษัทเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังเลยล่ะค่ะ

จนทำให้ครอบครัวพ่อแม่ลูกได้รับผลกระทบ

ล่าสุดโพสต์ถึงบริษัทเจ้าของรถนะคะ

คนขับรถของบริษัททำชีวิตครอบครัวหนึ่ง

น้องขาหักกลับมาเดินเหมือนคนปกติแทบไม่ได้

พ่อแม่น้ำตาตกทุกวัน
แต่กลับนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ใจคอจะไม่รับผิดชอบอะไรกับชีวิตที่ทำเลยเหรอ

จากที่น้องเคยวิ่งเล่นร่าเริงสมวัยต้องกลายเป็นแบบนี้
เพราะการขับรถสะเพราของพนักงานขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์

นายสุภโชคพิเชษกุลหัวหน้าครอบครัวประสบอุบัติเหตุ

เพราะคุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
กระดูกต้นขาของน้องด้านขวานะคะหัก
พอถอดเฝือกเนี่ยกลายเป็นมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กระดูกขาสองข้างยาวไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ
เด็กสามขวบต้องมาฝึกเดินแบบนี้นะคะ
คุณพ่อบอกว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามติดต่อไปที่ตัวแทนบริษัทต้นสังกัด
เบื้องต้นได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย

แต่ว่าลูกชายต้องนอนรักษาตัวในสภาพเข้าเฝือกครึ่งตัว

คุณจินตนาโพศรก็บอกว่าตัวแทนบริษัทมาเจรจาแล้ว
แล้วก็บอกว่าให้ฟ้องเลยดีกว่า
ก็เลยตอนนี้ให้ทนายทำเรื่องฟ้องร้องทวงถามความรับผิดชอบอยู่ค่ะ
ฟังเสียงคุณจินตนานะคะ หลังเกิดเหตุเลยมีมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหนึ่งครั้งจากการติดต่อของเราไปนะคะว่าเนี่ย ลูกน้องคุณมีขับรถมาชนเรานะแล้วมีน้องขาหักเจ็บอยู่โรงพยาบาลนะเขาก็มาเยี่ยมหนึ่งครั้งพร้อมกระเช้านะคะแล้วก็หลังจากนั้น ก็ จะเรียกว่ามาเยี่ยมก็ไม่ใช่เพราะว่า
การติดต่อเรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องการจะฟ้องร้องกันแล้วเพราะว่าทางทางนู้นเขานิ่งเฉย
แล้วเราก็ได้ว่าจ้างทนายให้ให้ดำเนินการเรื่องให้
ทนายก็ได้มีการยื่นโนติสไปที่บริษัทแล้วเราก็เลย ถามกับ
คือคนที่เราติดต่อได้คือฝ่ายทรัพย์สินของของบริษัทคู่กรณี
เราไลน์ไปวันนั้นที่เราไลน์ไปเพราะว่าลูกเราถอดเฝือกแล้ว
แต่ลูกเรายังเดินไม่ได้แล้วทุกอย่างมันก็เงียบ
คือยื่นโนติสไปก็ยังเงียบเราก็เลยเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
ขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังเงียบเราไลน์ไปถามว่าเออเนี่ย
ตอนนี้น้องถอดเฝือกแล้วนะแต่ว่าเขายังเดินไม่ได้
แล้วแบบนี้ทางผู้ใหญ่อัปเดตว่ายังไงจะรับผิดชอบน้องยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาได้รับโนติสแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายติดต่อมา
หลังจากนั้นในไลน์เนี่ยก็ถามกลับมาว่าฝ่ายกฎหมายเขาต้องการให้เราอะ
พ่อแม่ลูกเดินทางไปที่บริษัทเขาไปคุยกับฝ่ายกฎหมายเขาที่บริษัท
เราบอกเราไม่สะดวกหรอกเพราะว่าลูกเราเพิ่งถอดเฝือกยังเดินไม่ได้เลย
เขาจะให้ฝ่ายกฎหมายมาหาเราที่บ้าน ก็คือเป็นครั้งที่สองที่มา
คุยกับเราข้างบน เอ่อเขามากันสามคนเขาก็เดินผ่านน้องไปเลย
โดยที่เขาก็ไม่ได้ถามว่าน้องเป็นไงบ้างหรืออะไร
คือมันคือมันไม่ได้เราไม่ได้รับความความเป็นมนุษย์กลับมาเลย
จากบริษัทนี้ขนาดเขามาเยี่ยมเราที่บ้าน จะเรียกว่ามาเยี่ยมก็คงไม่ใช่
เพราะเขามาเขาก็ไม่ได้ถามอะไรถึงน้องเขาก็เดินผ่านขึ้นไปเลย
ทั้งสามคนไม่ถามสักคนขึ้นไปก็คุยแต่เรื่องตัวเลขแล้วก็ต่อรอง
พอต่อรองเรียบร้อยกลับไปเขาก็โทรกลับมาบอกเราว่า
ทางผู้ใหญ่เขาปฏิเสธเราก็ให้ความรับผิดชอบแค่ในวงเงินของประกันรถยนต์ฝั่งเขา